คุณคะไปต่อที่อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันค่ะ

หนุ่มคนนี้ที่ว่าใช่คนที่โชว์กินกล้วยป่ะ

ทำเอาเก้งกวางบ่างชะนีโอ้ย เอาทีเอาที
ขออีกทีได้ป่ะทำเอาเก้งกวางบางชะนีร้องกันฮือฮือฮือ ก็ดูคุณดูกล้ามสิ ร้องนี่กรีด ทำไมใครร้องไห้ อ๋อเหรอ

คุณเชื่อว่ามีหลายคนเลยนะคะคิดไปไกลทีเดียวเมื่อเห็นภาพนี้ค่ะ
ก็หนุ่มบิ๊กขยันไลฟ์ไอจีโชว์จริงเลยค่ะ
ท้องถอดเสื้อโชว์ลีลาการดื่มน้ำ

ฉันเนี่ยทันดูตอนช็อตที่เขาโชว์การรับประทานกล้วย
ดื่มน้ำด้วยก่อนออกกำลังกายเขาบอกทานกล้วยก่อน
แต่เขาทำนี่ไงระหว่างที่เขาอยู่บ้านค่ะ
ซึ่งก็มุมภาพที่ไลฟ์นั้นก็เป็นแบบว่าเรียกว่าเป็นมุมดี
ให้แฟนนะคะก็ติดตามกันถูกใจสุดเลยล่ะ
วัดได้จากคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาแซวกันรัว
บางอันแซวแรงนะคะถึงขั้นแบบออกอากาศไม่ได้เลย

แต่ว่านุ่มบิ๊กนั้นออกมาบอกนะคะว่าตัวเขาไม่ซีเรียส
เพราะตั้งใจจะโชว์กิจกรรมเวลาตัวเองอยู่ที่บ้านก็เท่านั้น
ส่วนใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่ผู้ชมเลยค่ะ

สมมุติเราไลฟ์อยู่บ้านอยู่บ้านเราเป็นยังไงคือ
ธรรมชาติไปเลยไม่มีเซตไม่มีอะไรเลย
ก็คือว่าถ่ายเลยทำอะไรอยู่ก็ถ่ายง่ายเลย
แล้วก็เวลาที่เราออกกำลังกาย
ตอนนี้ก็คือว่าถ้าออกกำลังกายก็คืออยากไลฟ์ให้ดู
บางคนแบบว่าอยากรู้ว่าเอออยู่บ้านแล้วจะออกกำลังกายยังไง
แบบไม่มีอุปกรณ์ทำยังไงเราก็เลยแบบเล่นให้ดูอะไรอย่างนี้
เขินผมว่าคุณอาจจะเขินมากกว่า
เราก็เฉยอยู่แล้วเราทำอะไรเราก็สบาย

แล้วก็ยิ่งถ้ายิ่งถ้าบอกบอกคนก่อนเนี่ยว่าเราจะไลฟ์กี่โมงกี่โมงเนี่ย

แมนก็บอกเลยว่าตั้งใจจะโชว์กิจกรรมตอนอยู่บ้าน
แต่ว่าดีต่อใจคนที่ดูมากเลยค่ะ

ไว้บิ๊กไลฟ์คราวหน้าเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกแล้วกันนะคะ